เปิดเทอมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ

คุณครูท่านหนึ่งบอกว่าปกติแล้วฉันเนี่ย
สอนแต่นักเรียนทั่วไปทำไมวันนี้

เฮ้ยใครวะ

จิตพานุ จิตพานุ เขาช่วยงานบวชอยู่ครับ เจน อะจิตพานุ

อาจารย์บอกไปไม่ถูกเลย
พูดผิดพูดถูกเลย พูดผิดพูดถูกอะ

นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างการเรียนออนไลน

พานุหายไปนะคะกลายเป็นเนรรูปหนึ่ง

จิตพานุไปไหนคะหลวงพี่หลวงพี่หรือหลวงอะไร

นี่ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็งงเหมือนกันแล้วเนี่ย

จิตพานุไปช่วยงานที่วัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชหรืองานศพ
ก็เลยมาเช็คชื่อแทน
ให้กับจิตพานุเท่านั้นเอง

ล้านสี่แสนครั้ง

ป้าไหมยี่สิบสองเป็นคลิปของคุณครูท่านหนึ่ง